เรื่องการแก้บนเนี่ยก็อยู่กับคนไทยเรามาช้านาน
เวลาแก้บนแล้วหลายพื้นที่หลายสารเจ้า
ก็จะไปแก้บนด้วยตุ๊กตาใช่ไหมคะ

อย่างที่จังหวัดพยาวค่ะก็มีคนนึงเนี่ย
เขาทำตุ๊กตาแก้บนมาจำหน่าย
สร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรมเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ไปพิสูจน์ไอเดียของพี่กันซะหน่อย
สำหรับตุ๊กตาเหล่านี้ก็เป็นของ
คุณอภิเชษเมืองชื่นนะคะ
เป็นชาวบ้านในอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวค่ะ
หันมาทำงานปูนปั้นที่มีรูปแบบ

ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของเหมือนกับตุ๊กตาแต่งสวนแบบนี้นะคะ

แต่ปัจจุบันนี้ค่ะเรื่องของความเชื่อมีมาเยอะมาก
ก็เลยหันมาผลิตตุ๊กตาที่ใช้สำหรับการแก้บน
ไม่ว่าจะเป็นช้างเป็นม้าเป็นไก่แล้วก็เทพต่างด้วย
อันนี้ก็ช้างนะคะเอาไปประดับบ้านตกแต่งสวนก็ได้นะคะ

ได้เหมือนกันแล้วแต่สารที่เคารพนับถือ
ส่วนราคาก็จำหน่ายตั้งแต่ราคาหลักสิบหลักร้อยหลักพันค่ะ
มีหลากหลายรูปแบบขนาดต่างกันไป
ลูกค้าก็เดินทางมาซื้อทั้งซื้อปลีกซื้อส่งซื้อเอาไปขายต่อ
สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนี้เป็นอย่างดีนะคะ
คุณอภิเชษบอกด้วยว่าตอนนี้ตุ๊กตาไก่เป็นที่นิยมมากค่ะ
เพราะว่านอกจากจะเอาไปแก้บนแล้วเนี่ย
ยังนิยมเอาไปตั้งที่หัวเสาหน้าบ้าน
เขาเชื่อกันว่าตุ๊กตาไก่เนี่ยนะคะ
เป็นตามหลักของห่วงจุ้ย
จะสลายพลังไม่ดีที่มาปะทะบ้านได้
อย่างเช่นบ้านไหนที่มีเสาไฟหน้าบ้าน
หรือว่ามีสายไฟรกเนี่ยนะคะ ไฟแรงสูงอย่างนี้นะ
เอาไปตั้งจะช่วยสลายพลังเหล่านั้น

หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยพญานาค
เขาเชื่อกันว่าจะให้ความอุดมสมบูรณ์

ก็ซื้อกันไปตามความเชื่อตามความศรัทธา
ถือว่าพี่เขาพลิกแพลงเซอร์
แล้วเนี่ยให้มาตอบโจทย์ความต้องการของตลาดก็สร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี เลยนะ คะนี่ คือตุ๊กตาของคุณอภิเชษที่จังหวัดพะเยาแล้วก็สวยงามด้วยเห็นไหมคะ ใส่มีสีสัน หลากหลายอื ม ค่ะ อานี่ รูปไก
รูปนี้เป็นคล้ายกับไก่ชนเนี่ย
ผมก็เคยมีประสบการณ์เอาไปแก้บนนะ